แต่หน้าร้อนฝนก็ตกได้นะจ๊ะ
นี่เพิ่งเกิดขึ้นวันสองวันในช่วงนี้ก็จะมีฝนอีกเหมือนกัน
พอฝนตกมาแบบนี้ชาวบ้านชาวนาบอกโอ๊ยดีเหมือนกันนะ
เพราะบางทีมันก็มีอาชีพให้เราได้ทำมาหากิน
อย่างการเก็บเห็ดแบบนี้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมฝนตกมาแล้วทีไรมันก็เกิดความชุ่มชื้น
สิ่งที่ตามมาก็คือเห็ดยังไงล่ะคะ
เข้าป่าไปเลยค่ะไปที่จังหวัดพยาวนะคะ
พอเกิดฝนตกมาแบบนี้ก็ทำให้บนดอยป่าเขาเนี่ยนะคะ
มีเหตุเกิดขึ้นโอ้โหเรียกว่าเกิดขึ้นแบบโผล่กันมากระจายทั่วบริเวณเลยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านตำนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพยาวก็เลยออกมาหาเหตุกัน
อยู่บนบนดอยท้ายหมู่บ้านคือเห็ดที่มันออกมาเนี่ยมีเยอะเลยนะ
มีเห็ดแดงเห็ดด่านและเห็ดป่าอีกมากมายหลายชนิดแหละ
ที่ได้มานั้นส่วนใหญ่ชาวบ้านก็นำเอาไปประกอบอาหารก่อน
เอาไปกินกันเองในบ้านในครอบครัวกันก่อน
ที่เหลือจากนั้นก็ไปขายสร้างรายได้นะคะ
อย่างคุณพี่ท่านนี้บอกว่าโอ้โหขายได้ราคาดีนะกิโลนึงเนี่ยราคาสองร้อยบาท
บอกเลยว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี
เมื่อไหร่ฝนตกมาก็เห็ดก็มานะคะความชุ่มชื้นเพียงพอเห็ดมันก็ขึ้นมาแบบนี้
คุณป้าเสาแก้วคำล่านี่แหละบอกว่าช่วงนี้หาได้วันหนึ่งหลายกิโลกรัม
เอาไปปรุงอาหารก็ได้เอาไปขายก็ได้
วันหนึ่งเนี่ยได้ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยนะคุณ
แต่อย่างนี้จะไปเก็บเห็ดคุณต้องมีความรู้นะ
ไม่ใช่อยู่คุณเข้าไปป่าไปเก็บมามั่วตัว

เป็นเรื่องโดยส่วนใหญ่แล้วเห็ดพิษเนี่ย
มักจะมีหน้าตาสวยงามดึงดูดใจ
ดูน่ากินแต่มันกินไม่ได้
แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็จะรู้ดีแหละนะคะ
ก็อย่างที่บอกมีเห็ดด่านเห็ดแดงแล้วก็เห็ดป่าหลายชนิด
ก็เป็นอาหารชั้นดีอีกอย่างหนึ่ง

บางคนบอกว่ารู้นะว่าหน้าตาดีแล้วมันมีพิษ

ก็ยังอยากจะเข้าไปอยากจะไปเด็ดดอมไปกิน

มีแต่พิษเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีคุณผู้ชม

ก็นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพของชาวบ้าน
ในช่วงแบบฤดูการแบบนี้เนาะคุณผู้ชม